มาดูความคืบหน้านะคะกรณีสาวประเภทสอง
เข้าไปก่อเหตุใช้มีดปาดคอเจ้าของร้านขายของชำ

จากนั้นตกใจค่ะวิ่งหนีไปทิ้งกระเป๋าสตางค์ไว้
ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ในที่เกิดเหตุนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานนำมาสู่การจับกลุ่ม
ตำรวจจับกุมได้แล้วใช้เวลาสองวันเท่านั้นเองนะคะ
รับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะจะเอาเงิน
จ่ายค่ายาบ้าให้กับรุ่นพี่
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองเหมือนกัน
ถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณเพราะเธอหนีออกจากบ้าน
และมาอยู่กับรุ่นพี่ซึ่งเป็นสาวประเภทสองเหมือนกัน

นายปากรวรรณโตหรือว่ากรอายุสิบเก้าปีคนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นสาวประเภทสองเป็นชาวอำเภอแสวงหา
ถูกตำรวจภูทรอ่างทองควบคุมตัวมาสอบปากคำ
หลังจากที่นายปากรก่อเหตุใช้มีดปาดคอ
นางสุมาลีสวนสุกอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่ตำบลแสวงหา
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปเย็บห้าเข็มนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาช่วงเช้าเลย
โดยทิ้งหลักฐานไว้เป็นโทรศัพท์มือถือ
เป็นกระเป๋าสตางค์ซึ่งมีรูปถ่ายด้วย

และสุดท้ายก็ถูกติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักนะคะ
นายปากรอ้างว่าหลังจากหนีออกจากบ้าน

แจ็คเป็นสาวประเภทสองรุ่นพี่อายุประมาณสามสิบสามปีค่ะ
หลังจากนั้นพออยู่ด้วยกันเอายาบ้ามาเสพด้วยกัน
แล้วก็ไปติดเงินพ่อค้ายาบ้าที่เอามาเสพเจ็ดร้อยบาท

ด้วยการไปจี้เงินแม่ค้าขายของชำในตลาดแสวงหา
หวังจะเอาเงินที่ได้ไปชดใช้ค่ายาบ้า

เขามาสำรวจร้านค้าและเส้นทางหลบหนี

และอาศัยช่วงเวลาใกล้เช้าตีห้ากว่าใกล้หกโมงแล้ว
ลงมือก่อเหตุเนื่องจากเห็นว่าช่วงนี้มันมีคนน้อย
และในแจ๊คเนี่ยสาวประเภทสองซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ย

หลังก่อเหตุเจ้าของร้านขายของชำขัดขืนแล้วก็ต่อสู้
ร้องให้ร้านข้างช่วย
ด้วยความตกใจช่วงเวลานั้นนะคะกลัวความผิดค่ะ

ลืมมือถือลืมรถจักรยานยนต์
ที่ตัวเองขี่ไปก่อเหตุไว้ในจุดเกิดเหตุเลย
หลังจากนั้นเดินวนเวียนและพักอยู่บริเวณกลางทุ่งนา

รวมเป็นเวลาสองวันแล้วก็กลับเข้าบ้าน
จนถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ

คือหนูเป็นคนที่ตาขาว

ดินเข้าในร้านแล้วกันแค่หนูสั่งของ
มีดมาอย่างเงี้ยหนูก็แบบจะถอยจะเล่น
ถอยหลังเขาต้องมีพิรุธแล้วว่ามึงต้องมาไม่ดีถ้าเกิด

พอเขาตกใจหนูสติแตกก็ไปเลยค่ะ

จากที่ไปปาดคอเจ้าของร้านขายของชำแล้วก็ตัวเองก็ตกใจเองนะคะ
ทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายก็วิ่งหนีไปกลางทุ่งนานะคะ
ขณะเดียวกันแม่ของผู้ต้องหาเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นายปากรณ์
เคยขี่รถจักรยานยนต์หนีออกมาจากบ้านแล้วก็ขโมยเงินพ่อ
ซึ่งอยู่ที่บ้านไปเจ็ดพันจนตามตัวเจอนะ
จากนั้นก็ล่ามโซ่รถจักรยานยนต์ไว้
แต่ว่านายปากรก็ยังขโมยรถจักรยานยนต์
แล้วก็หนีออกจากบ้านอีกครั้งแล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวนี่แหละค่ะ